คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
เป็นคดีใหญ่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณยายวัยเจ็ดสิบกว่าถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านจะขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็แทงคุณยายเสียชีวิตแผลที่แทงเนี่ยสามสิบสองแผล
แผลขนาดใหญ่ที่หน้าอกนะครับและลักษณะบาดแผล
เจ้าหน้าที่พิสูจน์มาบอกว่าเป็นลักษณะที่มีการต่อสู้กัน
นั่นหมายถึงคุณยายต่อสู้ขัดขืนกับโจรร้ายรายนี้

แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้
ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ
พบว่าผู้ก่อเหตุ ปีนเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็ใส่เสื้อยืดแขนยาวกางเกงขายาวสวมหมวกลายพรางปิดบังใบหน้า
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
คุณผู้ชมฮะเสื้อสีขาวแต่แขนเนี่ยสีฟ้าใช่ไหมครับเนี่ย
ย่องเราเห็นคลิปวงจรปิดคลิปนี้มาหลายวันแล้ว
ตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมนะจนกระทั่งเราจำเป็นต้อง รอนะว่า
ตำรวจจะจับกลุ่มได้เมื่อไหร่แล้วก็เป็นเหตุที่สังคมให้ความสนใจนะครับ
จากนั้นคุณมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เขาหลบหนี
เมื่อกี้เห็นไปแว๊บแล้วขอดูอีกทีก็ได้ฮะ
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านพื้นที่ไร่เนี่ยฮะ

เสื้อขาวแขนน้ำเงินหมวกเหมือนใบเดียวกัน
แล้วที่สำคัญจักรยานยนต์คันนี้ฮะ
เป็นจักรยานยนต์ที่ตำรวจตามสืบอยู่

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ไว้ได้แล้ว
นั่นก็คือนายนนทพัฒน์สาวสาร
หรือเจมส์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวสมุทรสงคราม
คุณผู้ชมฮะ นี่ครับ
โดยตำรวจนะทั้งสพชะอำสืบสวนจังหวัดเพชรบุรี
สอบสวนภาคเจ็ดกองปราบร่วมกันเลยฮะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมกันเมื่อเช้านี้มีการประชุมกันอีกรอบ
ขมวดแนวทางในการสืบสวนให้แคบลงนะครับ
โดยมุ่งเป้าไปที่เป็นคนในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นคนเกี่ยวย่าเลี้ยงวัวคนงานก่อสร้างหรือคนที่พ้นโทษ
ทีนี้ปูพรมค้นหาพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ประสานขอวงจรปิดจากบ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็เส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี
จนกระทั่งเมื่อกี้แหละฮะก็เจอภาพวงจรปิด
ได้ภาพมาหลายกล้องได้ภาพมาหลายมุม
จนกระทั่งมั่นใจแล้วครับคือตำรวจใช้วิธีการแบบนี้ครับ
ทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงคือรอยต่อก็คือหัวหิน
และเป็นจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หลบหนีไปทางอำเภอหัวหิน
ชุดสืบสวนไล่เส้นทางหลบหนีอย่างกระชั้นชิด
ขอความร่วมมือตรวจสอบข้อมูลหมายเลขเครื่องยนต์
และหมายเลขตัวถังรถจักรยานยนต์รุ่น
ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมดว่ามีกี่คัน
แล้วไปตรวจสอบทีละคันกับผู้ครอบครอง
กระทั่งผู้ครอบครองคนหนึ่งยอมรับว่าเป็นจักรยานยนต์ของตน
แต่วันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกน้องครับที่เป็นคนงานก่อสร้างนำไปใช้
โดยไม่ทราบว่านำไปก่อเหตุร้ายแรงดังกล่าวขึ้น
แน่นอนตำรวจได้ข้อมูลนี้สำคัญไหมคุณ
สำคัญมากครับรู้ว่าลูกน้องของนายจ้างคนนี้เป็นใคร
ก็เลยตามจับกลุ่มฮะนี่คือผู้ต้องหานายนนทพัฒน์
สาวสารเจมส์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ไปจับกลุ่มได้ในพื้นที่บ้านเกาะยายฉิม
ที่ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ใช้เป็นภานะในการหลบหนีครับ
ตัวนายเจมส์รับสารภาพนะคุณนะ

จำนวนต่อหลักฐานวงจรปิดทั้งในบ้าน
และเส้นทางการหลบหนีทั้งหมดนะครับ
เขาให้การว่าเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาคุณ
เคยมาที่บ้านของคุณยายผู้ตาย
ก็คือคุณยายสุธาสินีภูลสวัสดิ์

บ้านนี้อยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม

ก่อนหน้านั้นเคยมาอยู่แล้ว

ครับเคยมาทำแอร์ให้ยายที่บ้านหลังนี้
และสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้เงียบ

คนในบ้านมีแต่คนแก่กับผู้หญิง

ก็คือคุณยายอยู่กับคุณตาที่ป่วยติดเตียง

ทีนี้ครับจึงตั้งใจจะมาลักทรัพย์
วันเกิดเหตุนะคุณต้องการเข้ามาลักทรัพย์ภายในบ้าน
ถึงมาด้อมมองแบบนี้

คุณยายออกมาพบ ตรงประตูคุณตรงจุดฆ่า
ทีนี้เขาเลยข่มขู่เอาทรัพย์สินครับ

ว่าคุณยายร้องขอความช่วยเหลือ

คุณแต่การสอบสวนว่าทำไมถึงแทงไปถึงสามสิบสองแผล

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหนักอยู่นะครับ

เพราะว่านายนนทพัฒน์เคยถูกจับคดียาเสพติด
ที่สพนครชัยศรีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีลักทรัพย์นายจ้างที่สพรัฐนาธิเบศปี สองพันห้าร้อย
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพัน
คุณผู้ชมคดีนี้ทั้งหมดจะมีการแถลงเกิดขึ้นครับ
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาอีก สอง ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะฮะ
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

จะแถลงรายละเอียดของคดีนี้ทั้งหมดด้วยตนเองครับ
คุณผู้ชมคดีโหดแบบนี้สังคมติดตามอยู่
ท้ายที่สุดจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ
หลายคนบอกว่าอยากให้รับโทษรับกรรมประหารชีวิต
คือแทงเขาสักขนาดนั้นเลยและที่สำคัญคือมาซ่อมแอร์เขาด้วย
ครับโอ้โหเราอัปเดตข่าวใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วนะฮะ